ส่วนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูลีลากันหน่อย

ต้องตำให้ดีและต้องมีฝีมือ
อะไรจะขนาดนั้น พอมีพงมีเพลงหน่อยในคนนี้ไม่ได้เลย ฝีมือต้องทำยังไงอะ

เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเหลือเกิน
คิดอยู่ว่ามันคือการแข่งขันหนึ่งในความฝันเลย
จะต้องไปประกวดตำส้มตำลีลาค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องใบตองควรจะไปที่นี่
เดี๋ยวผมพาไปไปสนุกสนานกับการตำส้มตำลีลาของที่นี่ครับ

แล้วก็เปิดงานกันก่อนนะครับ บริเวณสนามด้านหน้าที่ว่าการอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับ จากที่ไหนบ้าง
ที่นี่หลายอำเภอหลายที่เขาจัดบ่อยมากกับส้มตำลีลานะครับ
เป็นการแข่งขันตำส้มตำลีลาในงานประเพณีเทศกาลเที่ยวพิมายประจำปี สองพันห้าร้อย
ก็มีกลุ่มแม่บ้านล่ะครับในตำบลต่างนะจำนวน สิบสอง ตำบล
ส่งตัวแทนเข้าแข่งขันกันอย่างคับข้างเลยครับ
แต่ละคนนะแต่งตัวกันมาจัดเต็มเลยทีเดียว
ไฮไลท์งานนี้แน่นอนหนีไม่พ้นการประชันลีลาการแข่งขัน

ควงสาก

ควงสากกับควงคกก็พอแล้ว

เอาไปดูบรรยากาศการแข่งขันคร่าวกันก่อน

บแซ่บแซ่บแซ่บทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาว
ขั้นตอนการตำบังคุย
แซ่บหายห่วงสูตรของยายดวง

แซ่บแซ่บอีหลี กระดอกกระเดียแซ่บคักแซ่บแน่จังไหนแน่บัดนี้ โอ้โห

เวลาเห็นอะไรที่มันแซ่บนัวก็คิดถึงบ้านตลอดเลย
แต่ว่าลีลามันต้องเด็ดด้วยถูกไหม ถูกต้อง
เขาบอกว่าเผ็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่ครับ เผ็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ส้มตำลีลาของผู้เข้าแข่งขันนะครับแหม่ภายในงานนี้สุดยอดเลย
แล้วก็มีการประกวดกันนอกจากนี้มีนี่ด้วยแข่งขันผัดหมี่
บะหมี่โคราชเหรอ ผัดหมี่โคราชนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อ ค่ะ
ของนครราชศรีมานะครับแล้วก็มีการแข่งขันตามส้มตำลีลาอย่างที่บอกของกลุ่มแม่บ้าน
แต่ละตำบลนะก็ส่งแม่บ้านฝีมือดีเบอร์หนึ่งอันดับหนึ่งของตำบล
ลงทำการแข่งขันนะครับนอกจากรสชาติจะเด็ดแล้วลีลานี่ก็ต้องเด็ดไม่แพ้กัน
นี่สนุกสนานย้ายเอวสายสะโพกแล้วก็กรรมการก็มาชิมกันแล้วครับว่ารสชาตินั้นเป็นอย่างไร
ลีลาดีอย่างเดียวไม่พอรสชาติก็ต้องมานะจ๊ะ กรรมการนี้ต้องมีลีลาด้วยไหม เออมีลีลาในการกินเหรอครับ ลีลาในการชิม ต้องโยกย้ายใส่สะโพกด้วยไหมคะเวลากินเนี่ย ไม่
เอ้านี่แบบนี้แหละครับบรรยากาศก็สนุกสนานแหละครับ
ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมในงานนี้
เรียกได้ว่าไม่มีผิดหวังจริงๆแล้วก็ได้ทานส้มตำอร่อยๆกันด้วยนะครับค่ะ
น่าทานจริงมี ต้มเนอะ น้ำลายไหล เป็นตาแซ่บแฮะ เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตาแซ่บนี่แปลว่า เป็นตาเนี่ยแสบหมดเลยตอนนี้ เป็นตาแซบไม่เกี่ยวกับหน้าตาแสบ
แต่ว่าแปลว่า อ๋อเป็นตาแซ่บนี่แปลว่าน่าอร่อยน่ากิน อันนั้นอร่อยน่าอร่อย
เป็นตาแซ่บเนอะแต่คนข้างนี้ตาแสบหมดแล้วอย่างที่บอก
คนนี้อีสานแถวไหนเนี่ย อีสานแถวนี้แหละแถวข้างๆคุณเลย
ก็อยู่ข้างคุณนี่แหละ ค่ะเรามาประชันส้มตำลีลากันดีกว่า เดี๋ยววันหลังมาตำกัน
แต่ว่ามีลุ้นมีลุ้นนะลีลาของเรานะครับคุณผู้ชม